มาต่อกันที่เรื่องของเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นกันบ้างนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเตรียมป้องกันแชมป์โลก
เจอกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาซึ่งการฝึกซ้อมก็มีการปรับโปรแกรมนะครับ
เพื่อให้ใกล้เคียงกับเวลาชกจริงครับ
ความเคลื่อนไหวของศรีสะเกดนะครับแชมป์โลกซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์
สภามวยโลกนะครับ ซึ่งได้เดินทางไปป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ สี่
เจอกับคู่ปรับเก่าอย่างฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้าผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกัน
ในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ตามเวลาประเทศไทยครับ
เสียหุยหรือว่าคุณสุรชาติพิสิทวุฒินันโปรโมเตอร์นครหลวงโปรโมชั่น
ว่าสภาพร่างกายของศรีสะเกษฟิตสมบูรณ์หลังเก็บตัวฝึกซ้อมมานานกว่า สาม เดือนนะครับ
พร้อมกับวางโปรแกรมซ้อมวันละสองรอบก็คือรอบเช้า สิบเอ็ด นาฬิกา
และรอบค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกา ซึ่งก็เป็นเวลาใกล้เคียงกับการชกจริงครับ
ส่วนศรีสะเกดให้สัมภาษณ์ก่อนเดินทางไปป้องกันแชมป์นะครับว่า
การเจอกันครั้งแรกเกือบจะน็อกเอสตราด้าได้ในยกสุดท้ายแต่ว่าเวลาหมดเสียก่อนนะครับ
ครั้งนี้หากมีโอกาสก็จะปิดบัญชีแบบไม่ครบยกเพื่อให้ผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกันได้หายขาดใจครับ